หรือแม้กระทั่งของไทยรัฐทีวีนะคะ

คลายกว่าตอนอยู่ในทีวีเอาอย่างนี้ค่ะคือเรียนถาม

มันจับต้องได้ทีนี้เรื่องอื่นอื่นคือ
เราเอากรอบของเขาสองสามกรอบใหญ่ๆนะคะปฏิรูปการศึกษาโอ้โหซึ่งต้องคุยกันเป็นปีนะ

ระบบที่ล้าหลังหรือแม้แต่การคุกคามเนี่ยนะคะ
เอาอย่างนี้ก่อนคือณตอนนี้สิ่งที่เป็นข้อเรียกร้องเวลาที่มัธยมออกมาค่ะ

ท่านคิดว่าอะไรจะเสร็จเป็นอันดับแรก
บ้างค่ะซึ่งซึ่งไม่ได้แปลว่าต้องตามที่เขาร้องขอทั้งหมดนะ

เมื่อมีการร้องเรียนนะครับ
ทางกระทรวงก็ขออนุญาตย้อนความนิดนึงว่าตั้งกรรมการ
ไปสำรวจความคิดเห็นของนักเรียนรายรายโรงเรียนรายจังหวัด
เราเข้ามาแล้วก็ประมวลผลไปห้าเรื่อง
ผมพูดเร็วๆเลยนะครับ ห้าเรื่อง เรื่องแรกก็คือ อืม อืมอืม
ด้านทรงผมนักเรียนกรอบขมวดเลย
แล้วก็สองเรื่องการแต่งกายของนักเรียน
คือการละเมิดการกระทำความรุนแรง
และความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นเมนหลัก ค่ะ
กฎระเบียบที่ล้าหลังของสถานศึกษาที่มีผลกระทบต่อนักเรียน
เอานี้ตรงเลยเราไม่เอาผลกระทบด้านอื่น
เอาผลกระทบต่อนักเรียนและนักศึกษาเนี่ยกฎระเบียบที่ล้าหลังค่ะ
ด้านที่ห้าคือด้านการแสดงออกทางการเมืองในสถานศึกษา
แบ่งไปห้าด้าน แล้วเราก็คิดว่า short term

แล้วเมื่อสองสามวันที่แล้ว

แล้ววันที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็จะประชุมเรื่องกฎระเบียบที่ล้าหลังของสถานศึกษา
ส่วนเรื่องการละเมิดความรุนแรงและความปลอดภัยในสถานศึกษาเนี่ย
คาดว่าในวันที่ยี่สิบเจ็ดจะประชุมคณะกรรมการชุดนี้
พอประชุมชุดนี้เสร็จก็จะประมวลผลไปสู่คณะกรรมการบอร์ดใหญ่
ที่มีท่านสมเกียรติตั้งกิจวนิชเป็นประธาน
ซึ่งท่านสมเกียรติก็ไลน์คุยกันหาผมว่าเสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
เพราะว่าเร่งอยากให้นักเรียนและนักและนักศึกษาได้เห็นผลสำเร็จของการดำเนินการ
ซึ่งเราคิดว่าจะพอใจหรือไม่พอใจจากผลสำเร็จนี้เหมือนทรงผม
ที่น้องมินอาจจะไม่ปกจะไม่พอใจ คนอื่นอาจจะพอใจ
ก็ต้องออกไปก่อนเพื่อให้เพื่อให้สาธารณชนได้ได้พิพากษาอีกทีนึง นี่คือความตั้งใจ อ่า ค่ะ
ทีนี้เอาอย่างนี้นะคะคือเมื่อสักครู่นี้เราคุยเรื่องทรงผมกันซะเป็นส่วนใหญ่ในรายการ
คือมันสรุปแบบนั้นนะส่วนคุณจะพอใจไม่พอใจเรื่องหนึ่งนะ
พี่ขอไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ที่ท่านที่ท่านรองบอกมาคือเรื่องแต่งกาย
อะ เรื่องแต่งกายคุณรู้สึกว่ามีอะไรคืบหน้า
หรือคุณคิดว่าต้องการให้เปลี่ยนไปถึงเบอร์ไหนคะให้ใครก่อนมินหรือเพกา
มันมินก็ยังไม่เห็นว่ามันมีอะไรคืบหน้าเนาะ
นักเรียนก็ยังต้องใส่เครื่องแบบไปโรงเรียนอยู่เหมือนเดิม และเครื่องแบบก็ยังกำหนดแค่สองเพศอยู่เหมือนเดิม
อะไรคือความคืบหน้าต่อให้มีความคืบหน้าจริงอะ
นักเรียนรู้หรือเปล่าเนี่ยถามถามทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้เลย
มีใครรู้หรือเปล่าเรื่องเครื่องแบบนักเรียนคืบหน้าเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมยังไง
หรือความคืบหน้าคือเหมือนเดิม ที่ที่ที่ต้องการนี่คือยังไงคะ
ก็อิสระเหมือนกันเหมือนทรงผมใส่ชุดอะไรก็ได้ใครแต่งยังไงก็ได้อย่างนี้เปล่า
ใช่ครับตามข้อเรียกร้องของเราก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขาใคร่จะแต่งชุดนักเรียนก็แต่งมา
ถ้าไม่ใครที่จะแต่งชุดนักเรียนจะแต่งชุดอะไรมาก็เรื่องของเขา อื
สิ่งที่การศึกษาการศึกษาไทยต้องพัฒนาให้มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็คือการต้องให้นักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของการแต่งตัว
ว่าจริงแล้วเนี่ยเขาจะแต่งตัวอะไรมามันเป็นสิทธิ์ของเขา
ไม่ใช่การไปนั่ง ตัดสินคนจากภายนอก ตัดสินคนจากการแต่งตัวว่าโอ้ใส่เสื้อแบรนด์เนมใส่เสื้อไม่มีแบรนด์
ถ้าเกิดว่ามีเด็กแบบนี้จริงๆเนี่ยการศึกษาพังพินาศนะครับ เพราะว่าการศึกษาไทยไม่สามารถสอนให้เด็กเข้าใจในสิ่งพวกนี้ได้เลย
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเหลื่อมล้ำมันเป็นเรื่องปกติในสังคมไทยที่รัฐบาลมันแก้ไขไม่ได้เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนจะต้องเข้าใจในสิ่งนี้

ใหม่เนี่ยตัวหนึ่งเป็นพันนะพี่ยิ่งชุดนักเรียนโรงเรียนเอก

หยาบๆเย็บไปก็ย่นไปอย่างเงี้ยใส่ไปได้ไม่กี่
ครั้งก็พังเนี่ยในชุดนักเรียนเองก็มีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้น
คำถามคือต่อให้คุณจะบังคับอะไรสุดท้าย
ความเหลื่อมล้ำมันก็ยังอยู่ดีเพราะฉะนั้นสู้ให้คุณ

เข้าใจในความเหลื่อมล้ำที่มันมีอยู่ในสังคม
เพราะสุดท้ายนักเรียนเดินออกจากโรงเรียนไปก็ไปเจอผู้คน
มากหน้าหลายตาแต่งตัวตามสีรุ้งเต็มไปหมด
สุดท้ายแล้วนักเรียนก็ต้องเจอผู้คน
มากมายที่แต่งตัวธรรมดาปกติอยู่ดี

เพราะฉะนั้นทำไมถึงต้องทำภาพจำในโรงเรียนให้เหมือนกัน

ตามรัฐธรรมนูญอยู่ดีค่ะว่าการแต่งกายเนี่ยมัน
ควรจะเป็นเสรีภาพในการ แสดงออกของ
เราว่าเราจะแต่งตัวยังไงเพราะว่าจริงๆเสื้อผ้า
มันสะท้อนตัวตนของเรา การที่เรายัดเด็ก
เข้าไปในกรอบแคบๆบอกว่าคุณต้องเป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนี้ต้องใส่ชุดเรียบร้อยต้อง
อ่าแต่งตัวตามที่ผู้ใหญ่อยากให้แต่ง
มันทำให้การเจริญเติบโต
ทางความคิดและปัญญาของนักเรียนเนี่ย
มันไม่ได้งอกงามขึ้นเหมือน
เราทำกรอบใส่กล้วยไม้อะ
ค่ะ กล้วยไม้มันก็จะไต่ไปตามกรอบ
กรอบนั้นแต่ว่าถามว่ามันสวยงามตาม
ธรรมชาติที่มันจะเป็นไหมมันก็
ไม่ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อืม
ก็ยังย้ำข้อเรียกร้องข้อ
เดิมว่าเด็กและเยาวชนเป็น
ประชาชนคนหนึ่งเป็นบุคคลคนหนึ่งในรัฐจะต้องมี
สิทธิและเสรีภาพในการแต่งกายเหมือนเดิม
ท่านรองปลัดค่ะคือ

เราไปเรื่องนี้นะคะแต่งกายที่คืบหน้า

กายก็ก็ก็จบแล้วเขาแต่งกายเขามีระเบียบ
ข้อ ข้อหนึ่งข้อสุดท้าย
ก่อนสุดท้ายบอกว่า ถ้าสถานศึกษาใด
ไม่ต้องการแต่งกายแบบที่กระทรวงกำหนด
ถ้ามีข้อตกลง ทุกวันนี้ปกติโรงเรียนก็ทำอยู่แล้วครับ

เพราะใช้ระเบียบข้อนี้ ที่ไม่ได้ใช้บอกว่าถ้าสถานศึกษาใดไม่ต้องการใช้ระเบียบของกระทรวงที่ถุงเท้าต้องสีนั้นสีนี้เนี่ย อืม ค่ะ
ถ้าผอโรงเรียนก็ ผ่านผอเขตก็ สามารถ แต่งกาย ชุดชุดไหนก็ได้ แต่ไม่ได้ นั่นก็ คือ ออกแบบ เครื่องแบบเป็นของ ตัวเอง อ่า
แต่ที่ประชุม ไม่เห็นชอบที่จะให้เด็ก แต่งอย่างไรมาก็ได้

เป็นมติที่ประชุมก็คงไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเพราะอะไร
เพราะผมเชื่อว่าการแต่งกายเนี่ยมันเป็นวิวัฒนาการ
ดิฉันเป็นประชาชนคนหนึ่งที่พ่อแม่ดิฉัน
ดิฉัน จ่ายงบประมาณให้กับกระทรวงศึกษาธิการ อืม
เพราะฉะนั้นในเมื่อกระทรวงศึกษาธิการจะมา กำหนด ครับ

อันนี้ที่บอกว่าสรุปออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยคือโครงสร้างการประชุมกันเหมือนกับพูดเรื่องทรงผม

ก็คือจะมีตัวแทนนักเรียนมีอะเดี๋ยวนะคะครับ
ขอกลับไปทรงผมทรงผมเนี่ยมันจบในที่ประชุมตรงที่ว่าให้ไปทำประชาพิจารณ์
คือคือคือ เปลี่ยน
เปลี่ยนทั้งระบบเลยนะครับทรงผมเนี่ย

ใช้คำว่าสถานศึกษาสถานศึกษา สามารถ ให้แต่งกายที่ไม่เป็นไปตามระเบียบได้ อ่า
โดยสถานศึกษา ขอความเห็นชอบ
ไม่เหมือนกัน อ่าไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นรูปธรรมของทรงผมคือแต่ละโรงเรียนประชาพิจารณ์นะคะ ครับ
ในขณะที่การแต่งกายคือสถานศึกษา
ถ้าสถานศึกษาตัดสินใจแบบนั้นให้ขอผู้บังคับบัญชาที่ตรงสายขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ ครับ
ไหมคะ อะงั้นแสดงว่าเครื่องแต่งกายนี่ก็ อำนาจก็จะมาอยู่ที่ ผู้บริหารโรงเรียนอย่างเดียวเลยสิ ใช่ ครับ
นิติบุคคลของสถานศึกษาเนี่ยคือกรรมการสถานศึกษา
อะมีมีเด็กไหมคะเวลาเราพูดถึงเรื่อง
ถ้ากรรมการสถานศึกษาก็มีตัวแทนจากผู้ปกครอง

อะ ยังไงอันนี้เรื่องแต่งกาย อ้อมทำไมวะ อยากย้อนกลับไปทรงผมนิดเดียว
นิดเดียวเลยนะ สุดท้ายแล้วอันเนี้ยผมมองแล้ว เอาได้ได้
คือสุดท้ายแล้วคือถ้าโรงเรียนต้องไปถามชุมชนอีกรอบนึงว่าชุมชนมีความพร้อมที่จะ support เด็กไว้ผมยาวไหมเนี่ย
ผมว่ามันตลก สมมุติว่าถ้ามีโรงเรียนหนึ่งอยู่ในชุมชนคลองเตย คลองเตยเป็นชุมชนที่มีคนรวยและคนจนรวยที่สุดและจนที่สุดอาศัยอยู่ร่วมกัน
คำถามคือถ้าเกิดว่าคนที่เขาเป็นคนจนที่สุดไปประชาพิจารณ์แล้วเขาได้จำนวนมากกว่าคนที่รวยที่สุดที่อยู่ในชุมชนนั้นน่ะ
แล้วกฎออกมาบอกให้ตัดผมสั้น นั่นคือคุณก็ไปจำกัดสิทธิและเสรีภาพของคนที่รวยที่สุดในชุมชนนั้นอยู่ดี
สุดท้ายแล้วคนที่รวยที่สุดในชุมชนนั้นน่ะที่เขามีกำลังพอที่จะไปซื้อยาสระผมมาสระผมความยาวหนึ่งศอกของคุณท่านได้เนี่ย
เขาก็ถูกจำกัดเสรีภาพอยู่ดีถูกไหมครับผมว่าไปถามชุมชนเนี่ย
ชุมชนมันมีความเหลื่อมล้ำด้วยโครงสร้างประเทศเราเนี่ย
ในแต่ละชุมชนมันมีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างสูง ตั้งแต่รวยสุดไปยันจนสุด
เพราะฉะนั้นไม่ควรเอาชุมชนมาเป็นสมการในการจำกัดเสรีภาพของ ใครเลย ส่วนหนึ่ง เฉยๆครับ
เป็นส่วนหนึ่ง หมายความ ว่า นักเรียนผู้ปกครองชุมชน ครูครับเป็นส่วนหนึ่งเป็น ส่วนหนึ่งอะ อันนี้ทรงผมใช่ไหมคะ
อ่า อาจจะ คือมีกำลังเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ได้ ไม่ได้ชุมชนทุกคน
อ่ามินกำลังจะหมายความว่าคือโครงสร้างที่มินพูดถึงเนี่ยก็คืออยู่ในคณะกรรมการโรงเรียนใช่ไหม
ครับ ทีนี้กลับไปเรื่องการแต่งกาย ทีนี้ เดี๋ยวการแต่งกายขอให้เพกา
อะเอาเลยครับอะ อะแบ่งกันแบ่งกัน ค่ะ อ่า เรื่องการแต่งกายเนี่ยดิฉันมีสามประเด็นค่ะ
ได้ ที่รู้สึกตังหงิดใจแล้วก็สงสัยใคร่รู้ในสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยทุกคนนะคะ
หนึ่งเลยเนี่ยการแต่งกายเนี่ยจะต้องขอสถานศึกษา ที่เป็นองค์กรใหญ่
จะต้องขอผู้บัญชาการไปอีกหนึ่งระดับ แสดงว่า ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
มองเห็นเสรีภาพ ในการแต่งกายในการแสดงออก ผ่านการแต่งกายของนักเรียนเนี่ย
เป็นของขวัญที่ผู้มีอำนาจจะต้องมาประทานให้กับประชาชนเหรอคะ?

สองก็คือกรรมการศึกษากรรมการสถานศึกษาเนี่ยที่เป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้
ดิฉันเป็นห่วงอย่างหนึ่งคือมันไม่มีนักเรียนอยู่ในนั้น อืม
แสดงว่ากระบวนการที่จะกำหนดให้นักเรียนใส่ชุดอะไรเนี่ย
มันเหมือนกับทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยกลายเป็นตุ๊กตากระดาษที่เราเล่นกันตอนเด็กๆเลยนะคะ
คือตุ๊กตากระดาษไม่มีสิทธิที่จะตัดสินใจอะไรเลย
รอแต่คนเล่น มาแกะชุดออกจาก ห่อแล้วก็มาใส่ให้กับเด็ก
ซึ่งนักเรียนไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจอะไรเลย
สามก็คือเรื่องของการมีพระภิกษุหนึ่งรูป
ฉันอยากรู้ว่าในชุมชนมุสลิม หรือว่าในชุมชนคริสเตียน อ๋อเป็นตัวแทนศาสนา นะคะโอเคค่ะ ตัวแทนศาสนาครับผม ครับ
นี้ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวคือเรียนเรียนขยายความนะคะ
คือที่ที่ท่านยกตัวอย่างพระภิกษุหนึ่งรูปเนี่ย
คือแปลว่าในส่วนของศาสนาอื่น

มีกระบวนการตัดสินใจทางศาสนาอยู่

แต่ผมอยากนิดนึง

ก็ที่ท่านบอกมาว่าตามตามระเบียบที่มันมีอยู่แล้ว
คือมันมีระเบียบที่ให้ยกเว้นการแต่งกายตามระเบียบกระทรวงได้ ครับ
ด้วยการให้โรงเรียนไปคิดวิธีการแต่งกายออกมาเองเป็นระเบียบ
เหมือนที่โรงเรียนเอกชนใส่กระโปรงแดงกระโปรงน้ำเงินกระโปรงดำใช่
อะไรอย่างนี้ ใช่ไหมครับ แต่ท่านรู้ไหมครับว่าระเบียบนี้มันมันค่อนข้างมีปัญหามาก ถูกครับถูกครับ
เพราะว่า ถ้าถ้าโรงเรียนเป็นคนคิดระเบียบเองอะ
สิ่งที่ต้องส่งกระทรวงอะ มันละเอียดมากละเอียดไปถึงขั้นเนื้อผ้า อืม
อย่างเช่นกางเกงต้องเป็นเนื้อผ้าโทเลห้ามเป็นผ้าลาย
สองเสื้อ เชิ้ตสีขาวต้องเป็นผ้าแบบไหน ต้องตัดความยาวเท่าไหร่กี่เซนอืม อืม

ใช่มันก็คือยิ่งแพงใหญ่คำถามคือ ทำไมระเบียบนั้นถึงต้องกำหนดขนาดนั้น อ๋อ
ซึ่งมันก็ยังไม่ใช่เสรีการแต่งกายอยู่ดีนะ
คือท่าน พูดมา หลายคนอาจสับสนคิดว่ามันสามารถให้โรงเรียนไปออกเป็นเสรีการแต่งกายได้กลับไปย้อนหลัก
มันก็ยังไม่ใช่มันแค่ไปออกเป็นเครื่องแบบเฉพาะของแต่โรงเรียน
ซึ่งทุกวันนี้ทุกโรงเรียนก็ใช้กฎตัวนี้อยู่แล้ว เท่ากับมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ต้องให้ออกระเบียบว่า ข้อที่ข้อนี้ก็บอกว่า ถ้าให้โรงเรียนออกระเบียบว่าใครจะแต่งกาย อย่างไรก็ได้มาโรงเรียน
อย่างเงี้ยก็ก็เปลี่ยนได้ถ้าถ้าออกอย่างงี้นะ
คือโรงเรียนในในประเทศไทยเนี่ยเขามีใช้ระเบียบนี้มานานแล้ว
ว่าวันศุกร์จะใส่ชุดผ้าไทยประจำท้องถิ่น
วันพฤหัสต้องแต่งชุดลูกเสือ
ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายให้ผู้ปกครองในการซื้อชุดพวกนี้
ผมเคยเรียนมานะ ตอนผมเรียนเนี่ยวันศุกร์ผมต้องใส่ชุดไทย
ผมก็ต้องไปหาซื้อชุดไทย
แล้วบางโรงเรียนหนักมากผมมีเพื่อนคนหนึ่งบางโรงเรียนหนักมาก
ชุดไทยนะใส่เป็นเสื้อลายดอกไม่ได้ต้องไปใส่ผ้าไหม
ผ้าไหมตัวหนึ่งเท่าไหร่ท่าน ตัวหนึ่งเป็นพัน
หลาย พันนะ ใช่แล้วค่าซักอีกหลายบาทคำถามคือ เนี่ย แล้วใช่ไงแล้วคำถามคือนี่ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายหรอ ค่าซักก็หลายบาทนะ อะเดี๋ยว เห็นตรงกันแล้วนะเนี่ย
แล้วการที่เขาถ้าเกิดว่าคุณถ้าเกิดว่าท่านเปิดให้มันเป็นเสรีการแต่งกายได้
เขาหยิบเสื้อในตู้ที่เขามีอยู่เลยมาใส่ได้นะ
เพราะปกติเสาร์อาทิตย์เขาต้องมีเสื้อที่เขาใส่ไปไหนมาไหนอยู่แล้ว
เขาสามารถหยิบมาใส่ได้เลย โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องไปซื้อเพิ่ม
แต่ยิ่งโรงเรียนเนี่ยมีชุดนักเรียนเนี่ยผมมีสามตัว
ผมต้องไปซื้อเสื้อพละหนึ่งตัวเสื้อลูกเสือหนึ่งตัว
ซื้อชุดอาเซียนหนึ่งซื้อชุดไทยหนึ่งซื้อชุดกีฬาสีหนึ่ง

เพกาจะเพิ่มไหมคะเดี๋ยวก่อนมาที่รองปลัด
ดิฉันเห็นว่าท่านน่าจะมีความกังวลเรื่องความเหลื่อมล้ำเยอะดิฉันเลย
อยากจะเสนอมุมมองนี้เข้าไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ในส่วนของพื้นที่ที่มีเด็กด้อยโอกาสเยอะค่ะ
จริงๆสิ่งที่เราทุกคนน่าจะเคยเห็นตามสื่อโซเชียลมีเดียคือ
เราขอบริจาคชุดลูกเสือ ขอบริจาคชุดนักเรียน ใช่
ใช่ค่ะ ในเมื่อตัวกฎกระทรวงเนี่ย ออกมาเพื่อฟังก์ชันในการแบกรับ

ลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยฟังก์ชันของมันคือการลดความเหลื่อมล้ำ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีเด็กหลายคนมากนะคะที่จะต้องเสียโอกาสทางการศึกษาไป

ท่านรู้ไหมมีเด็กเป็นล้านเลยนะสถิติของของสปทเองอะ
ทำออกมาแล้วว่ามีเด็กขาดแคลนชุดนักเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงม หก
เป็นล้านนะ ถ้าผมจำไม่ผิด สามจุดห้า ล้านคนเลยนะ
ที่ขาดแคลนชุดนักเรียนแล้วถามว่าถ้าเกิดว่าชุดนักเรียนมันออกแบบมาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ

แล้วทำไมเราถึงต้องมีมูลนิธิกระจกเงามูลนิธินู่นมูลนิธินี่

รับบริจาคไปทำไมทำไมพวกเขาถึงต้องขนขวายหาชุดนักเรียน
เพราะพวกเขาไม่มีตังค์ซื้อไงท่าน

เขาก็ไม่ต้องมานั่งคำนึงว่าเออวันนี้จะมีชุดนักเรียนใส่ไปไหมนะ
ต้องรอคนบริจาคมามันไม่ จำเป็นเลย อ่า
อึ๊บเท่านี้ก่อนนะคะ อะ ลองอธิบายยาวๆเลยค่ะ
ตกลงเรื่องการแต่งกายเนี่ยมัน คืออันนี้คือจบแล้ว
หรือมันยังพอจะปรับเปลี่ยนได้อีกหลังจากนี้คะ
จบแล้วครับคืออธิบายได้ว่า
คำพูดหรือความคิดของการแต่งกายเนี่ยมันมีวิวัฒนาการมา
เปรียบเหมือนว่าคำสั่งสอนของของของผู้ใหญ่เหมือนว่าอย่าไปเที่ยวเล่นจงตั้งใจเรียน
ครูก็สอนเด็กตลอดว่าตั้งใจเรียนอย่าแต่งตัวให้สุภาพ
มันมีความเข้มงวดไม่น่าไม่น่าเคารพนับถือ
ความความรู้สึกของผมก็เป็นอย่างนั้นทำไมพ่อต้องดุต้องด่าด้วย
แต่ผมให้ข้อคิดแค่ว่าคำสั่งสอนของผู้ที่เคยสังเกต
ความทุกข์ความสุขมาของมนุษย์มามากแล้วเนี่ย
มันเป็นความคิดเห็นที่ที่มันมีอะไรแฝงอยู่
เหมือนกับการแต่งชุดนักเรียนเนี่ยมันจะบอกว่าอะไรถูก
อะไรผิดถ้าทีเดียวก็ไม่ก็ไม่ได้ แต่มันมีวิวัฒนาการของมันมาอยู่
สุดท้ายปลายทางคนคนในโบราณเนี่ยสุดท้ายปลายทางก็บอกว่า
ให้แต่งชุดให้มันเหมือนกันเหมือนพระภิกษุเนี่ย
สมัยก่อนต้องแต่งสีนั้นสีนี้ทำไมพระภิกษุไม่ไม่ใส่สีเหลืองมั่ง
สีขาว สีสีม่วง สีแสด

เขาก็บอกว่าแต่งกายให้ให้เหมือนกันโดยความรู้สึกของเขา
เหมือนกับชุดนักเรียนเนี่ยเขาต้องการให้ความมีระเบียบวินัยในโรงเรียน
เขามีความตั้งใจว่าอยากให้การศึกษาเป็นการบ่มปุ่มเพาะ
ตั้งแต่รากแต่เงาตั้งแต่การแต่งกายการแต่งงานให้มันมีระเบียบวินัย
ที่ประชุมเนี่ยพูดเรื่องนี้กันพอสมควร
แล้วสรุปว่า เรื่องนี้ ค่อนข้างที่จะให้ให้เขาเรียกอะไร ให้เปิดโอกาสน้อย
เพราะว่าเขาเชื่อว่าการแต่งกายยังมีความจำเป็น

สำหรับนักเรียนว่าเป็นการเครื่องบ่มบ่มบ่มเพาะ

แต่ถ้าการแต่งกายเป็นอิสระเสรี
เช่นเราจะตื่นมาใส่กางเกงโอเปิล
ใส่กางเกงขาสั้นใส่รองเท้าแตะ
ใส่เสื้อขาดกระรุ่งกระลิ่งไปโรงเรียน
กับคุณภาพการศึกษาเขามีความเชื่อนะครับ

ถ้ายังแต่งกายแบบเนี้ยแบบที่เขากำหนดไว้เนี่ย
น่าจะมีผล ต่อต่อความประพฤติ

เรียนขยายความ อ่าเรียนขยายความถูกไหมคะว่า เท่านั้นเอง
คือการแต่งกายที่มีข้อสรุปแบบนี้เนี่ย

คือเชื่อว่าการแต่งกายแบบเครื่องแบบเดียวกัน

หมายถึงว่าภาพรวมใหญ่ของสถานศึกษา

เป็นเรื่องของระเบียบวินัยเป็นความเชื่อเรื่องนี้ ครับ

คุณจะไป คุณจะไปเรื่องกฎระ ได้

ส่วนวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยจะเป็นเรื่องของการละเมิดความปลอดภัยในโรงเรียน

มีวุฒิภาวะมากที่สุดในประเทศแล้วเนี่ย

คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
ไม่เคยใช้สถิติไม่เคยมีงานวิจัย
ไม่เคยมีการออกไปสำรวจจริงๆเลยว่า
ความเชื่อของคุณที่คุณคิดมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย

คุณลองวิจัยออกมาถ้าเกิดว่าคุณไปทำวิจัย
หรือผมไปทำวิจัยก็ได้ถ้าคุณให้งบผมมาทำวิจัยเนี่ย
ดูเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้มีการเสรีการแต่งกาย

ถ้าเกิดว่าคุณพัฒนาการเรียนการสอนให้ดีขึ้นนะ

ซึ่งเป็นสถานที่ราชการต้องแต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อย
นักเรียนก็จะไม่เข้าใจว่าการไปสถานที่ราชการอื่น

หรือว่าการไปสถานที่ราชการที่ต้องติดต่อทำเอกสารต่างเนี่ย

คุณสามารถสอนให้นักเรียนเข้าใจหรือเปล่าว่าความเรียบร้อยอยู่ตรงไหน

ว่าถ้านักเรียนทุกคนสามารถแต่งตัวเรียบร้อยมาโรงเรียน
เนี่ยคุณต้องทำวิจัยต้องมีสถิติต้องมีข้อมูลออกมาเลยเป็นเชิงตัวเลข
ไม่ใช่ความเชื่อความเชื่อความเชื่อว่ามันจะดีมันจะดี

เพกาเดี๋ยวลองเลือกนะคะว่าคุณจะยังอยู่ที่เรื่องเครื่องแต่งกาย
เรื่องกฎระเบียบล้าหลังเรื่องการแสดงออกทางการเมือง
หรือว่าจะไปเรื่องละเมิดและความปลอดภัยในสถานศึกษา

คือท่านรองประหลัดคือจริงแล้วในคนในกระทรวงคุยกันไหมคะ
คือจริงๆท่านก็ เปรี้ยวแหละตอน วัยรุ่นน่ะ ใช่ไหม ครับ ครับครับ ครับ
คือท่านได้เคยคุยกันไหมคะว่าเอ๊ะหรือเราลองทำให้มันเป็นตัวเลขแบบยันกับเด็กอะ
คือยันไปเลยว่าเราไม่ได้เชื่ออย่างเดียว

กระทรวงนี้เปิดนะครับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
เคยคุยกันในวงผู้บริหารว่าการตั้งกรรมการเนี่ย

ถ้าโหวตไปยังไงเขาเขาเอาอย่างนี้
เขายังยังยึด ยังยึดมั่นภาษาผมก็เรียกอนุรักษ์นิยมอยู่
ยังรู้มั่นว่าอย่างเงี้ยจะจะเป็นเครื่องได้อ่ามินลองหลับตานะลูกนะอ่า
ลองหลับตาถ้าเราไปเรียนทหารไปเรียนพยาบาล
เราจะแต่งชุดยังไงก็ได้ ไปไปเป็นคนรักษาเขา
ผมยกอย่างอย่างเดียวก็เหมือนกันเนี่ย เด็กเราก็เหมือนกัน
ถ้าไม่ได้ฝึกไว้ตั้งแต่ต้นอนุบาลไล่มาเนี่ย ผมว่ามันอาจจะมีปัญหาระยะยาว
อืมอืม นะครับใน ระยะยาวเราจึงเชื่อมั่นกรรมการในโหวตตรงเลยว่า
ขอให้ อยู่ที่สถานศึกษาและไม่ได้ให้แต่งงานยังไงก็ได้นะครับ
ฐานศึกษาจะแต่งอย่างที่น้องมินว่าเลยแต่งที่มันสีพื้นถิ่นชาวบ้าน
แต่ต้องให้เหมือนกันอีกไม่ใช่ว่าคนนี้จะใส่เสื้อแดงคนนี้จะใส่เสื้อเขียวมา
คณะกรรมการก็ไม่ให้นะให้เพียงแต่ว่าโรงเรียนจะกำหนดการแต่งกายที่แตกต่างจากระเบียบเนี่ย
จะใส่เสื้อหม้อห้อมมาโรงเรียนของแพร่ของแพร่ของน่านของภาคเหนือภาคใต้
แต่งชุด ของภาคใต้ ให้อยู่ในการขอแต่ก็ไม่ได้ให้เป็นรายบุคคลนะคุณจอมขวัญ อ่าอ่า
คือถึงคือท่านกำลังจะบอกว่าถึงแม้ว่าสถานศึกษาจะตัดสินใจอย่างไรเนี่ย
คือในความต่างของแต่ละโรงเรียนของแต่ละท้องถิ่น ก็ก็จะต้องกำหนดไว้ว่าไอ้ที่ต่างกันน่ะ
ภายในน่ะต้องเหมือนใช่ไหมคะเรียนสรุปถูกไหม อ่าทีนี้เพกาค่ะ ครับ
เราเหลือเวลาค่อนข้างจำกัด โอเคค่ะ ขอขอโต้ขอโต้แย้งนิดเดียว ได้ครับได้อะ
ในการที่ท่านจะบอกว่าพยาบาลเนี่ย จะต้องแต่งเครื่องแบบแบบนี้ อืม ครับ
ทหารจะต้องแต่งเครื่องแบบแบบนี้ วิศวกรต้องแต่งเครื่องแบบแบบนี้เนี่ย
จริงๆมันคือการแต่งเครื่องแบบเพื่อฟังก์ชันในการทำงานค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยทหารจะต้องมีชุดทะมัดทะแมงเพื่ออะไร
เพื่อที่ว่าเขาเนี่ยจะสามารถทำงานได้อย่างสะดวกคล่องแคล่วออกไปรบได้อย่างสะดวกคล่องแคล่ว
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเครื่องแบบนักเรียนกับการเรียนรู้ของนักเรียน
ไม่ใช่ฟังก์ชันที่แปรผันตรงกัน ค่ะ มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำให้การเรียนรู้ดีขึ้น
เพราะการเรียนรู้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะมาบอกว่า
ท่านจะใช้กรอบเดียวกันไม่ได้เพราะมันใช้วิธีการคิดในการดีไซน์ไม่เหมือนกัน
ใช่ แล้วที่ท่านบอกว่าการที่ไม่การที่ปล่อยให้นักเรียนเสรีแต่งกายจะมีปัญหาในระยะยาว
การที่เด็กโตไปแล้วไปเจอเครื่องแบบเขาจะไม่สามารถแต่งได้เนี่ย
ประเทศอื่นไม่มีปัญหานี้นะท่าน ประเทศอื่นพยาบาลก็ต้องมีเครื่องแบบ ทหารก็มีเครื่องแบบ ตำรวจก็มีเครื่องแบบ
แต่ว่าเขาไม่บังคับให้นักเรียนใส่เครื่องแบบทำไมประเทศอื่นไม่เห็นมีปัญหาเลย
นั่นก็เพราะว่าการเรียนการสอนในโรงเรียนเขาสอนให้เด็กเข้าใจในสิ่งนี้ตั้งแต่ต้น
ปลูกฝังกันเลยตั้งแต่อนุบาลว่า เออ คุณเข้าใจในความแตกต่างหลากหลาย แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีอาชีพหนึ่งที่คุณเลือกแล้วว่าคุณอยากทำอาชีพนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจในกฎและกติกาของอาชีพนั้น แต่การเป็นนักเรียนมันเลือกไม่ได้ มันเป็นการบังคับเรียนทุกคนในประเทศ มันเป็นพื้น ฐานที่ทุกคนต้องเรียน มันเป็นพื้นฐาน อ่า เพกาค่ะยัง อยู่ที่เรื่องเครื่องแต่งกายใช่ไหม อ่าเออเราอยู่กับความกลัวมากเกินไป เรา เราคิดไปเกินหลาย step แล้วว่าถ้านักเรียนจะต้อง
จะเป็นแบบนู้นมันจะเป็นแบบ นี้เออแต่งกาย ตามอย่าง นี้จะต้องแต่งตัวรุ่งริ่งมาจะต้องใส่ชุดโอ้โหแดรก ควีน มาโรงเรียนแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเคยกลับไปมองในความเป็นจริงบ้างหรือเปล่าว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆคืออะไร มันเป็นการ คิด แทนอะเอาง่ายๆเลยอะแค่เรียนพิเศษอะไปดูสยามกิจไม่มีเด็กคนไหนแต่งตัวประหลาดเลยทุกคนแต่งตัวดีแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยไม่มีใครแต่งตัวประหลาดเลยสยามกิจสยามสแควร์เนี่ยไอ
เรากำหนดเขาไม่ได้ไปตลอดไปตลอดชีวิตหรอกค่ะ สิ่งที่เขาจะได้เรียนรู้ตั้งแต่แรกมันควรจะได้
เรียนรู้ว่าเขาควรจะแต่งตัวยังไง เขาจะ express ตัวเองออกมาจากการแต่งกายยังไง
เขาจะใส่ชุดแบบไหนไปโรงเรียนนี่มัน เราใช้ความกลัว
เรากังวลไปมากไปมายแต่จริงๆแล้วมันมีวิวัฒนาการของมันเหมือนที่ท่านบอก
ตอนนี้โลกมันก็วิวัฒนาการมาถึงโลกโลกยุคโลกาภิวัตน์แล้วอะค่ะครับ
ในโลกที่เชื่อว่าทุกคนเท่าเทียมกัน ในโลกที่เชื่อว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าๆกัน
ดิฉันคิดว่าการเปิดพื้นที่ตรงนี้ให้กับนักเรียน การเคารพซึ่งกันและกันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
เรียนขอหนึ่งคำถามค่ะ แต่ว่าในทางกลับกันถ้าเราเอาใจของคนที่คิดแล้วมีมติออกมาแบบนี้นะคะ ครับ
คือพวกคุณก็การันตีไม่ได้ใช่ไหมว่ามันจะเกิดคนแบบแตกแถวนอกแถวขนาดไปแบบโอ้โหไม่ถูกกาลเทศะ
นี่ไงเห็นไหมเป็นตัวอย่างเขาก็เคยบังคับให้ใส่เหมือนกันคือคุณก็การันตีให้เขาไม่ได้ใช่ไหมคะ
ผมการันตีได้เลยว่ามีแต่ไม่เยอะไม่ใช่ส่วนมาก

ถ้าเกิดว่าไม่ถ้าเกิดว่าไม่อยากเห็นเลยนะท่าน ท่านต้องไปแก้ที่ครูให้ครูสอนให้นักเรียนไม่ทำสิ่งนั้น เออ
ไม่ใช่ให้ครูไปห้ามไม่ให้นักเรียนทำสิ่งนั้น
เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
นักเรียนก็ไม่ควรทำนอกโรงเรียนใช่ไหมท่าน
เพราะฉะนั้นครูต้องสอนนักเรียนจะได้ไม่ทำทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน
แต่ถ้าครูไม่สอนเนี่ยนักเรียนไม่มีทางรู้เลย
ตลอด สิบสอง ปีในโรงเรียน นักเรียนจะไม่ได้รู้เลยว่าเขาไม่ควรแต่งกายแบบนั้น
แต่แต่ถ้าให้แต่ถ้าให้แล้วถ้าแบบอยู่ดีมันผลมันเกิดขึ้นนะมันดูไม่เป็นระเบียบมันดูไม่สบายตา
อะไรเงี้ยกลับไปที่ว่าเขาไม่สอนไง
ความสบายตาของผู้มีอำนาจคือการเห็นทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือเปล่า
แต่ความสบายใจของนักเรียนล่ะ ความรู้สึกของนักเรียนล่ะ
ที่จะต้องมาแต่งตัวเหมือนเหมือนกันต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้
ต้องเสียเงินเยอะๆเพื่อซื้อชุดนักเรียนเป็นโหล มาอยู่
คือความสบายตาของผู้มีอำนาจอะค่ะมันกดขี่ความสบายใจ ของคนที่ถูกกดทับอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าค่ะ ยังบางวันยังฝนตก บางวันยังเออแดดออกได้เลย
มันเป็น ธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติว่ามันย่อมจะทุกอย่างค่ะ
มนุษย์มันเกิดมามีเจตจำนงเสรีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มนุษย์ทำมันอาจจะไม่สบายใจสบายใจทั้งหมด
แต่ ทั้งหมดนี้เราก็ยังอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญที่เราไม่ละเมิดสิทธิ์กัน เรา มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน อืม อืม ขอใช่
ขอปิดท้ายที่รองปลัดค่ะที่ฉันไม่จำกัดเวลาท่านแต่เหลือไม่เยอะ
ความหมาย ของน้องทั้งสองนะ ก็ก็ก็เป็นมุมมองที่ใสสะอาดแล้วก็มุมมองที่ดี ค่ะค่ะค่ะท่าน
แต่ผมเรียนตรงๆนะผมอยู่ในห้องประชุมตลอดแล้วผมก็ไม่ได้พูดหรอก
อยากจะเปิดอิสระในฐานะ เป็นผู้ผู้ถูกผู้ถูกการร้องเรียนเออเขาเรียกอะไรผู้ถูก
แต่ผมเรียนน้องทั้งสองว่าทั้งทั้งบุคคลภายนอก
ซึ่งมีความคิดโน้มเอียงไปทางกลุ่มผู้เรียกร้อง ค่ะ
นักเรียนที่มาร่วม
ซึ่งคิดไปทางนักเรียนอยู่แล้วแต่พอเรื่องทรงผมนะ
ไปทางนี้หมดเลย แต่พอเรื่องเครื่องแบบเครื่องแต่งกาย อืม
ทั้งนักเรียน ทั้งผู้ทรงวุฒิที่พร้อมจะเข้าใจข้างนอกนะ
เห็นมาทางนี้หมดเลยว่าควรจะควรจะควรจะใช้ เครื่องแบบนักเรียนยังคงอยู่
ว่าทุกคน โน้มเอียงมาทาง เครื่องแบบนักเรียน
อยากย้อน ขอย้อนนิดนึงได้ไหมพี่ใจเย็นใจเย็น
ครับ สั้นๆนะ สั้นมากเลยนะ
ผมเคยดีเบตกับท่านณัฐพลท่านท่านทราบใช่ไหมครับครับ
ท่านณัฐพลอะเคยให้สัมภาษณ์สื่อไว้ ว่า ครับ
นักเรียนที่ออกมาเรียกร้องเรื่องพวกนี้มีจำนวนแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์

ท่านไม่สามารถบอกได้ว่านั่นเป็นมติของนักเรียน
ดิฉันเอางี้นะคะดิฉันแบบเป็นรูปธรรมเลยนะคะ

ความรู้สึกนึกคิดในที่ประชุมให้ฟังเฉยๆว่า
แนวโน้มความรู้สึกนึกคิดของของคนจะเป็นแนวนั้นแนวนั้น

ที่ท่านรองประหลัดบอกเนี่ยนะคะคือถ้าเป็นเรื่องทรงผมเนี่ย
ดูเหมือนว่าน้ำเสียงส่วนใหญ่จะไปทางข้อเรียกร้อง ที่ทั้งสองคนบอก ข้อเรียกร้อง ใช่ครับ
แต่ว่าสุดท้ายมันก็ออกมาที่แต่ละโรงเรียน

ในห้องประชุมนะ ย้ำ ในห้องประชุม ใช่ อะ
แต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายมติออกมาให้แต่ละโรงเรียนประชาพิจารณ์นะคะ ครับ

โน้มเอียงไปคนละด้านกับที่สองคนนี้เรียกร้องนะคะ

ถ้าสถานศึกษาตัดสินใจให้ขอผู้บังคับบัญชาขึ้นไปหนึ่งขั้น
ทีนี้มันเหลือมันเหลืออีกสามที่ท่านที่ท่านบอกเมื่อสักครู่นี้
ก็คือเรื่องของกฎระเบียบล้าหลังที่จะคุยกันคือ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ครับครับ
เรื่องของการแสดงออกทางการเมืองในสถานศึกษาก็คุยกัน ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
เรื่องที่สามคือความปลอดภัยหรือว่าการละเมิดเด็กนะคะ
ก็วันที่ ยี่สิบ เจ็ด ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
ไม่เป็นไรค่ะเราคุยแค่สองเรื่องที่จบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองสามเรื่องมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่
หมดเวลาแล้ว ขอบคุณ ท่านรองปลัดค่ะ ขอบคุณ ค่ะขอบคุณทั้งสองคนค่ะ ยินดีครับ ยินดีครับยินดีครับ ผม ขอบคุณครับ

สนุกดี ครับ งั้น ขอ แต่ว่านัดไว้เลยท่านท่านให้รัฐมนตรีมาโดยตรงก็ได้ครับท่าน ได้ครับ
ถ้าท่านมารัฐมนตรีจะไม่ได้มา
หมดเวลาของรายการขอบพระคุณทั้งสามท่านนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ